เราเคยเล่าถึงเรื่องของกรณีภรรยาหลวงภรรยาน้อยรักสามเศร้าเราสามคนฮะ
แล้วก็เป็นตำรวจหนุ่มโลกสองใบอันนั้นเป็นเคสก่อน
คราวนี้มีอีกเคสหนึ่งเขาบอกว่าเป็นทหารหนุ่มโลกสองใบ
เพราะมีภรรยาหลวงออกมาโพสต์เรื่องราวคล้ายกับธรรมนองของตำรวจโลกสองใบเหมือนกัน
บอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยยังมีทะเบียนสมรสอยู่กับเธออยู่นะคุณทหารคุณสามีฉัน
แต่คุณไปมีภรรยาน้อยไปมีบ้านเล็กบ้านเล็กเป็นพยาบาล
แล้วก็เอารูปภาพเหล่านี้ มาแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่าเขาทำอย่างกับเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันทั้งโอ้ ใช่

นี่ดูสิแล้วก็ใส่ชุดเครื่องแบบทั้งคู่เลยนะคะ
เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นภรรยาหลวงนะจดทะเบียนสมรสกับทหารรายนี้นะครับ
แต่งงานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกยังเล็กอยู่เลยคุณ
เพราะว่าเพิ่งจะแต่งงานกันปีหกสิบใช่ไหมนี่ปีหกสี่เอง
เธอออกมาโพสต์ภาพสุดบาดใจแล้วก็ข้อความบอกว่าทำกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
เราเป็นเมียหลวงมีทะเบียนสมรสนะครับ
แล้วก็เธอก็โพสต์ภาพว่าสามีของเธอซึ่งเป็นทหารเนี่ย
ถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายกับพยาบาลสาว
ในลักษณะเหมือนเป็นภาพพรีเวดดิ้งกันเลยนะครับ
แล้วก็เธอบอกว่าเมื่อปีหกสามปีที่แล้วนะฮะ
จับได้ว่าสามีเธอไปมีผู้หญิงอื่นนะครับ
เพราะว่าตัวภรรยาหลวงเข้าไปเอาของที่บ้านพักในค่าย
ไปเจอเสื้อผ้าชุดชั้นในของผู้หญิงอื่นอยู่ในบ้านของสามีเธอ
เธอบอกมันช้ำใจจนพูดไม่ออกเนี่ยนะฮะ
สามีแอบคบกับพยาบาลคนนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสามีก็บอกจะเลิกจะเลิก
แต่สุดท้ายเขาก็ยังแอบคบหากันเรื่อยมานะครับ
ตัวผู้ที่เป็นภรรยาหลวงเธออ้างบอกว่าเธอโทรไปขอคำปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาของสามีนะครับ
แล้วก็ได้รับคำแนะนำได้รับความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาของสามีเป็นอย่างดี
ในส่วนที่ทำงานของสาวพยาบาลคนนี้ ตัวแม่สามีและป้าของสามีเนี่ย
เคยเข้าไปพูดคุยกับคนที่เป็นพยาบาลคนนี้
เพื่อขอร้องว่าอย่ามายุ่งกับลูกชายของเขาเพราะลูกชายของเขาเนี่ยก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ
แต่ตัวพยาบาลคนนี้ไม่ออกมาพบไม่ออกมาคุยด้วย
ทีนี้ครับภรรยาหลวงก็เลยตัดสินใจฮะ
โทรไปพูดคุยกับพยาบาลสาวคนนี้เองบอกว่าจะเอายังไงนะครับ
ฉันเนี่ยเป็นภรรยาที่แต่งถูกต้องตามกฎหมายนะ มีใบทะเบียนสมรสอยากจะดูไหม
แต่ทางฝั่งพยาบาลเนี่ยท้ากลับมาบอกว่าเออไปฟ้องเอาสิ โอ้
อยากได้คืนไปฟ้องเอาโทรมาทำไมขี้เกียจฟังนะฮะ
แล้วก็ฝั่งภรรยาหลวงเนี่ยตอนเธอระบายลงในโลกโซเชียลเธอเอาคลิปเสียงเนี่ยมาลงไว้ด้วยนะฮะ ค่ะ

ถูกต้องตามกฎหมายไหมนะตอนนี้พวกมึงสองคนเป็นชู้กันน่ะ นะพวกมึง นะ ฟ้อง ฟ้องเหรอ อ่า ไปฟ้องสิ ไปฟ้องค่ะ เลย อืม อะเนี่ยเป็นคลิปเสียงที่เอามาลงนะฮะ
ตัวภรรยาหลวงบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยไประลานเลยนะ
ทั้งฝ่ายของสามีตัวเองนะฮะที่เป็นทหารอยู่เธอก็ไม่เคยที่จะไปเข้าร้องเรียน
ถึงผู้บังคับบัญชาเธอแค่ไปขอคำปรึกษาผู้บังคับบัญชาเท่านั้น
ยังไม่ได้ร้องเรียนตามระเบียบวินัยอะไรเลยนะฮะส่วนที่ทำงานของตัวพยาบาลเนี่ย
ที่มายุ่งกับสามีของเธอเนี่ยภรรยาหลวงบอกว่าก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งยาก
ยุ่มย่ามกับเขาเลยเหมือนกันกับที่ทำงานของฝ่ายหญิงคนนี้เหมือนกัน
จะมีแต่เพียงแม่สามีและป้าของสามีเข้าไปเพื่อจะขอพบพูดคุยเท่านั้นเอง
แต่ปรากฏว่าตัวของพยาบาลสาวก็ไม่ออกมาพบไม่ออกมาพูดคุยนะครับ
ทีนี้ครับตัวภรรยาหลวงเนี่ยโพสต์แบบนี้บอกว่าอยากจะมาขอกำลังใจจากแฮชแท็กทีมเมียหลวง
อยากขอกำลังใจให้กับแม่ย่าตอนนี้รู้ว่าแม่กำลังทุกข์ใจมาก
อยากบอกกับแม่ว่าขอบคุณแม่มากที่อยู่เคียงไข้ลูกสะพ้ายคนนี้มาโดยตลอด
เพราะว่าแม่สามีก็เห็นใจเห็นใจตัวเธอ
แล้วก็แฮชแท็ก save แม่สามีแฮชแท็ก save แม่ย่านะครับเธอเรียกว่าแม่แม่ย่านะ
แล้วก็แฮชแท็กแม่สามีแห่งชาตินะครับเพราะว่าตัวแม่สามีเนี่ย
โทรไปหาตัวพยาบาลนะครับขอให้เลิกยุ่งกับลูกชายซะ
ก็ทีนี้เธอก็เลยยกย่องบอกว่าเป็นแม่สามีแห่งชาตินะครับ
ทีนี้ตัวภรรยาหลวงก็เอาคลิปที่แม่สามีโทรไปพูดคุยกับพยาบาลคนนั้น
และพยานคนนั้นเนี่ยตอบกลับมาไม่ค่อยจะดีนักนะฟังคลิปนี้สักหน่อยนะครับ
ได้ยินไหมครับแม่สามีกับตัวของพยาบาลเนี่ยโ ต้เถียงกันเรื่องปัญหาเหล่านี้แหละครับ ค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงการร้องเรียนผู้มนวยการโรงพยาบาลนะแล้วก็ต้นสังกัดที่ทำงานอยู่นะฮะ
แล้วก็เรื่องของงานราชการเรื่องของวินัยอะไรนะฮะ
แต่ขณะที่ฝั่งผู้หญิงที่เป็นพยาบาลก็พูดบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงเมื่อกี้นะ
คือหุบปากค่ะคุณแม่เลยเนี่ยนะครับ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังภรรยาหลวงที่โพสต์เรื่องราวนี้
ระบายเรื่องราวนี้ลงในโลกโซเชียลนะฮะตัวภรรยาหลวงก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
พยายามให้โอกาสกับสามีว่าสักวันหนึ่งตัวสามีของเธอจะคิดได้กลับตัวกลับใจ
แล้วกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะครับแต่มาถึงตอนนี้
มองว่าอาจจะเป็นการรอที่เสียเวลาเปล่าก็เลยตัดสินใจที่จะปรึกษากับทีมทนายแล้วนะ
นะครับเป็นทีมทนายเมียหลวงเขาตั้งเป็นทีมทนายแบบนี้ไว้เลย
ไว้ช่วยเหลือผู้ที่เป็นภรรยาหลวงเป็นเมียหลวงที่ถูกกระทำแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ตัวภรรยาหลวงคนนี้เธอบอกว่า
ดีกว่าที่จะเสียใจแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าหาทางออกไม่ได้
หาจุดจบของปัญหาไม่เจอยังเป็นรักสามเศร้าเราสามคนแบบนี้
มันทรมานใจคุณเธอบอกว่าใครไม่โดนแบบภรรยาหลวงที่โดนแบบนี้
ไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจหรอกนะฮะคือแม้ว่าล่าสุดนะครับ
ทางสามีที่เป็นทหารเนี่ยติดต่อกลับมาที่เธอแล้วนะ ค่ะ
แต่พูดคุยกันเหมือนกันแต่ยังตกลงกันไม่ได้คุณ
อ๋อยังเคลียร์กันไม่ได้เหรอ เคลียร์กันไม่ลงตัว นะฮะแต่ทีนี้ครับ
เบื้องต้นตัวภรรยาหลวงบอกว่าถ้าจะมีการฟ้องร้องหรือจะมีการแยกทางกันเนี่ย
ก็จะฟ้องร้องทั้งหมดหนึ่งล้านบาทนะครับแบ่งเป็นฟ้องร้องจากฝ่ายชายเนี่ย
ห้าแสนบาท ฟ้องร้องจากฝ่ายพยาบาลคนนี้ที่มายุ่งกับสามีเธออีก
ห้าแสนบาทเงินทั้งหมดเอาไว้เลี้ยงลูก ดูแลอนาคตของลูกนะฮะ
แต่เอาจริงพอตั้งแต่มีข่าวโลกสองใบของนายตำรวจมา
มันก็จะมีข่าวลักษณะแบบนี้ออกมาแบบอีกเยอะเลย
ครอบครัวจะมีเยอะนะเรื่องของสามีภรรยา
แล้วก็การนอกใจกันนะฮะ แล้วก็พวกธุรกิจต่างเขาก็จับเอาตรงนี้
มาทำเป็นของออกขายไง เต็มไป หมดเลยคุณเ ห็นพวงกุญแจเราก็เคยนำ เสนอใช่ไหม อ่าเหรอ ฮะ ครับเออ
บางคนเสื้อสกรีนไลน์เดี๋ยวนี้นะดิฉันไปเห็นนะเป็นเสื้อของเด็กอะ
เสื้อของเด็กคือเอาให้ลูกใส่อะค่ะแล้วสกรีนชื่อพ่อแม่อยู่ในใบทะเบียนสมรสเลยอะ
แบบนั้น คุณก็ไปทำสกรีนไลน์ใส่เสื้อยืดให้สามีคุณใส่
เป็นป้ายทะเบียนสมรสอยู่เต็มหลังเอาไหม ใช่คือมันมีแบบนี้จริงๆนะคะ ครับ